มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ
เจ้าของร้านคาราโอเกะใจเด็ดมากเลยค่ะ
หลังจากที่ถูกลูกค้าเอาปืนจ่อหัวเลยนะ
และหวังจะข่มขืนเธอเธอคว้าขวดเบียร์ได้ตีหัวตัวเอง

ตีตัวเองหวังจะให้ตัวเองสลบเพื่อเป็นกลลวง
ให้ทางด้านของลูกค้าที่จะข่มขืนเธอยอมปล่อยตัว

สรุปสุดท้ายคนร้ายก็ไม่ใจอ่อนอีก
หวังจะข่มขืนเธออีกเธอก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากรถ
คนร้ายขับรถหลบหนีไปนะคะ
ไปสอบประคำนางสาวสุนีอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะและเป็นผู้เสียหาย
หลังจากตัวเธอเองนั่นแหละเป็นคนแจ้งความว่าถูกลูกค้า
ใช้ปืนจ่อศีรษะและลวนลามทางเพศ
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าประมาณสามทุ่มคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
คนร้ายเป็นลูกค้าชื่อว่าในต้นอายุประมาณสี่สิบปี
มานั่งดื่มกินในร้านจนกระทั่งเที่ยงคืน
คือดื่มไปสั่งอาหารกินไปด้วยสามชั่วโมง
เที่ยงคืนจะปิดร้านแล้วก็เลยเรียกเก็บเงิน
เก็บเงินออกมาเป็นจำนวน สองพัน บาท
ในต้นบอกว่าไม่มีเงินสดติดตัว
เดี๋ยวออกไปกดเงินที่ปั๊มน้ำมันฝั่งตรงกันข้าม

ว่าในต้นลูกค้าจะชักดาบ
ก็เลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นรถกระบะนั่งไปเป็นเพื่อน

บอกว่าจะไปเอาเงินสดที่บ้านพักไม่ต้องกดเงินละ
เงินอยู่ที่บ้านมีเดี๋ยวจะไปที่บ้าน
หลังจากนั้นเธอสังเกตว่าทางที่มันไปบ้านมันเป็นทางเปลี่ยว
และช่วงนั้นเองในต้นจอดรถข้างทาง
ชักปืนออกมาจ่อศีรษะเธอแล้วก็ลงมือลวนลาม

เห็นขวดเบียร์มันวางอยู่ในรถอยู่
ใช้ขวดเบียร์ที่ตัวเองเห็นคว้าออกมาเลย
ตีหัวหวังให้สลบเผื่อคนร้ายจะใจอ่อนปล่อยตัวเธอไป
แต่คนร้ายไม่ใจอ่อนค่ะไม่เป็นผล
สุดท้ายเธอตัดสินใจเปิดประตูรถวิ่งหนีออกมาตะโกนให้ชาวบ้านช่วย

ขับรถหลบหนีไปในความมืดเลยนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
แล้วพอเวลาถึงที่เปลี่ยวหนูก็ถามว่าจอดทำไมว่าอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าให้อยู่นิ่งให้กูเสร็จก่อนแล้วมึงค่อยไป
มันก็ไม่ยอมมันก็เอาปืนอะมาจี้มาจี้มาจี้ที่หัวครั้งหนึ่งหนูก็เลยบอกว่ายิงกูให้ตายเลยถ้าเกิดไม่
ยิงกูให้ตายนะถ้าเกิดมึงจะข่มขืนกูมึงยิงกูให้ตายเลยว่าอย่างนี้
เสร็จแล้วมันก็คือมันก็คือยังยังลวนลามเราอยู่นะคะลวนลามอยู่
หนูก็ปล่อยให้มันลวนลามจนว่าหนูต้องเอาชีวิตรอด
แล้วเสร็จแล้วอะหนูมันรุนแรงจนว่าหนูว่าโมโหอันนี้แล้วอะหนูก็จับขวดเบียร์
ดีโอที่อยู่หน้ารถขวดเปล่านะคะจะมาตีตัวเองเพื่อจะให้เลือดออก
ที่จะให้เลือดออกแล้วจะมันจะได้พาหนูมาส่งโรงพยาบาลหนูแกล้งสลบแล้วอะไรก็แล้ว
มันก็ไม่มันก็ไม่นี่มันก็ไม่เป็นผลมันก็ยังลวนลามหนูต่อ
มันก็ไม่ยอมพาหนูมาส่งอะไรไม่ส่งจนสุดท้ายมันก็บอกว่า
เดี๋ยวกลัวปืนยิงเลยรอบที่สองเดี๋ยวกลัวปืนยิงเลยว่าอย่างเงี้ย
มึงทำอะไรกูมึงทำมึงจะข่มขืนกูอะไรกูนะ
มึงฆ่ากูให้ตายดีกว่าอะไรดีกว่าเสร็จแล้วหนูก็พยายามเปิดประตูแล้วก็หนูวิ่งเลย
โอ้โห ทำทุกอย่างแล้วอะ ใจถึงจริงเลย ค่ะ

ใช่ค่ะคือเลือดออกจากศีรษะแล้วเพราะเอาขวดตีหัวตัวเองใช่ไหม
ก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวอีกจนสุดท้ายต้องวิ่งหนีออกไปเนี่ยนะคะ
ในเรื่องคดีตำรวจอยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เส้นทางที่คาดว่าในต้นจะขับรถหลบหนีไป
และจะตามตัวมาดำเนินคดีคาดว่าไม่น่าจะหายากค่ะ
เป็นผู้หญิงเดี๋ยวนี้ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง
นี่อยู่ในร้านอยู่ในบ้านของตัวเองก็ยังเจอเหตุการณ์แบบนี้มาถึงตัว